มีเลขทะเบียนมาฝากเหมือนกันแต่เป็นเลขทะเบียนรถนายก
รวมถึงมีเลขเด็ดเลขดังที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าเด็ดที่ไหนว่าแม่น
ไปเมื่อวานวันมหาโชคสิบเอ็ดสิบเอ็ดไปส่องกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

ปากกาเตรียมกระดาษเตรียมมือถือไว้ให้ดี
เมื่อกี้ตรงฉากหลังคุณเนี่ยหลังตัวคุณเนี่ยโอ้โหเลขเยอะเลย
ใช่ใช่มากเยอะมากเอาไปที่แรกก่อนเลยค่ะ
วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
สาธุชนเขาว่าเป็นวันดีเป็นวันแห่งโชคลาภ
ก็พากันไปทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมจ้า
เพราะเมื่อวานนี้เป็นวันพระด้วยนะ ใช่วันพระใหญ่ด้วยค่ะ
มีชาวสมุทรปราการไม่เปิดเผยชื่อเขาจ้างคณะสิงโตมาเชิดแก้บนหุ่นตาทองงิ้วราย
เพราะเขาได้โชคลาภไปในงวดหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาหกหลักด้วยกันคุณ
งานนี้อ่างน้ำมนต์เห็นไหมคะเห็นหรือยังเห็นหรือเปล่า
ดิฉันคือคนที่ไม่เคยเห็นอะไรเลยนะคะ แหมไม่เห็นได้ยังไงชัดเจนขนาดนี้
นั่นไงไม่ต้องตีเลยนั่นดวงไฟอยู่ในอ่างน้ำมนต์น่ะ
ดวงไฟเหรอ เงาดวงไฟ นั่นไงเห็นไหมสะท้อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหน้าที่ใครล่ะเป็นหน้าที่คุณสืบสกุลแล้วกันนะ
พิมพ์ลงในเฟซบุ๊คไลฟ์ให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าในอ่างน้ำมนต์นี้มันมีตัวเลขอะไร
นี่มีทั้งเลขสามตัวเลขสองตัวสามชุด ครับ เอ้าขึ้นเหนือหน่อยเจ้า ใช่นะครับ
ไปที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเจียงใหม่นะครับมีพิธีบวงสวงบูชาองค์พญานาค
พ่อปู่แก้เกษานาคาราชนะครับแล้วก็แม่ย่าปฐุมเทวีศรีบัวงาม
กลางหนองบัวพระเจ้าหลวงสถานที่จัดงานยี่เป็งในค่ำคืนวันอาทิตย์
พอรุ่งเช้าเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายนวันพระ
ชาวบ้านก็พากันไปดูน้ำตาเทียนในอ่างดอกบัวที่จุดบูชาพ่อปู่แล้วก็แม่ย่า
ปรากฏว่าน้ำตาเทียนลอยเกาะกลุ่มกันเหมือนเป็นตัวเลขให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าพ่อปู่และแม่ย่ามาให้โชคให้ลาบอย่างแน่นอน
ก็พากันมาส่องที่ขันน้ำมนต์เธอเธอเห็นเป็นเลขอะไร
นี่ฉันเห็นเลขนี้แปดสองแปดเก้าที่เห็นนี่คืออะไร
เมื่อกี้เสื้อข้างหลังพี่เมื่อกี้ไง เสื้อสีขาวนะครับ
มีเลขอยู่ข้างหลัง แปดสองแปดเก้า นะครับ ส่วนในขันน้ำมนต์ก็ให้คุณผู้ชมได้ส่องกันเองละกันนะครับ ค่ะ
จากเหนือไปต่อกันที่อีสานบ้านเห่านะคะจังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านชาวช่องบริเวณนั้นเขาก็ไปกันเยอะเลยนะคะ
ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่ให้เลขแม่นนักแลงวดที่ผ่านมาถูกกันยกหมู่บ้านเลยนะคะ
และท่านที่มาเป็นประธานท่านนี้ค่ะแม่ย่าแม่ย่านาคินีศรีธุมมา
แม่ย่าเนี่ยใช้เวลาในการทำพิธีบวงสวงนี่นี่เขียนเขียนเขียนที่เทียนด้วยนะ

เขียนที่ตัวเทียนด้วยใช้เวลาสักพักหนึ่ง
ชาวบ้านก็ไปส่องนี่ไม่ใช่ส่องน้ำตาเทียนนะส่องที่ต้นเทียนเลยจ้า
เพราะเมื่อสักครู่เห็นไหมแม่ย่าไปเขียนตัวเลขเอาไว้
ชาวบ้านก็บอกว่าบ้างก็เห็นบ้างบ้างก็มองไม่เห็นคนไม่เห็นทำไงอะ
เพราะเข้าคิวต่อแถวกันดูเพียบเลยอะ
เอาล่ะโทรศัพท์มือถือใช้ให้เป็นประโยชน์ใช้ถ่ายรูปก่อนเลย

ทีนี้นอกจากจุดนี้แล้วเขาบอกว่าในงานเนี่ยมีสาวท้องแรก
สาวท้องแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าจะฝันแม่นให้เลขแม่นใช่ไหม
ทีนี้สาวท้องแรกเขาก็ไปร่วมงานบวงสวงด้วย
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะสาวทองแรกเนี่ยนะเมื่อสักครู่เนี่ยไปส่องต้นเทียนเห็นเป็นเลขไหม
สาวเจ้าบอกว่าเห็นเลขด้วยนะแต่ฉันไม่สามารถบอกได้จริง
เอาล่ะแต่มันเป็นการเรียกเสียงฮือฮาให้กับชาวบ้านที่ไปร่วมพิธีเยอะมาก
ตัวกับสองตัว นะ ครับ
ไปค่ะแก้บนกันต่อที่วัดใหม่บ้านโคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
ชาวบ้านเขามากันเป็นพันนะคุณมาร่วมพิธีแก้บน
พ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองเพราะว่าได้รับโชครับลาบกันไปจากการส่องขันน้ำมนต์
ถูกรางวัลงวดที่ผ่านมากันทั่วหน้าเลยจ้ะ
งานนี้นะคะมีการเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับร่างทรงด้วยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
ร่ายรำกันไปบางคนก็กรีดร้องบางคนก็สั่นไหวบางคนก็คือหลายอารมณ์อะค่ะ
นี่แหละก็ตามพิธีนะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
หลังจากที่มีการทำพิธีกรรมอะไรเสร็จสิ้น
หลายคนต่อคิวเลยโอ้โหน้ำตาเทียนเน้นอะ
เน้นถ้าดิฉันยังมองออกแปลว่าทุกคนต้องมองออก
ก็มีการส่องน้ำตาเทียนกันไปเสร็จปุ๊บ
โรยแป้งหาตัวเลขที่พ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองกันด้วย
พ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองเอาย้ำกันอีกสักครั้งแล้วกันนะคะ

อันเชิญมาจากบ่อทรายในอำเภอศรีประจันทร์
พ่อปู่ตะเคียนทองยาว ยี่สิบหกจุดสี่ห้า เมตร
แม่ย่าตะเคียนทองยาวเพราะยี่สิบหกจุดสามเมตร

ส่วนเลขขันน้ำมนต์นั้นมีสามตัวด้วยกัน
เดี๋ยวคุณสืบสกุลจะพิมพ์ให้คุณผู้ชมเอง

ไปดูที่อาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณริมถนนบางปะอินบางบัวทอง
อำเภอบางไซจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ
นายวีรพัฒน์ทองวุฒิล่ามภาษาจีน
ได้นำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนและเงิน

หลังจากที่มาไหว้ขอโชคขอลาบเมื่อปลายเดือนตุลาคม
แล้วก็เห็งเหมือนกันถูกรางวัลเลขท้ายเจ็ด

ได้เงินไป แปดหมื่น บาทนะครับ
พอขึ้นเงินแล้วก็รีบมาแก้บนนะครับ
ขณะที่ประชาชนก็ยังคงมาเดิน
ยังคงเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากกุมารเจ้าสัวเหงกันอย่างต่อเนื่อง
โดยส่องน้ำตาเทียนสีแดงที่เลขเนี่ย
เห็นชัดเจนเจ็ดตัวเลย นะฮะ ค่ะ

เขาบอกว่าไม่ต้องจินตนาการเลยว่าเป็นเลขอะไรบ้าง
หลังจากเห็นแล้วก็มาหาพ่อค้าแม่ค้าแหละครับ
ก็มาถามว่าพ่อค้าแม่ค้าจ๋ามีเลขดั่งที่เห็นไว้หรือเปล่านะฮะ
ก็ขอให้โชคดีโชคดีกันไปนะครับ
ตัวเนี่ยเกือบศูนย์ถึงเก้าเลยนะขาดอีกสอง

ทีนี้ต่อเนื่องเลยอีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
นี่เห็นไหมคุณดูหัวหมูนะ

คือเขาบอกว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับตัวเลข

ไปขอธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ไหมได้
ไปขอให้แก้ปัญหาต่างขายที่ดินได้ไหมได้
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องมาแก้บนแบบนี้แหละค่ะ
ที่นี่ที่ไหนที่นี่คือวัดกลางบางพระ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
เขาถือเลิกงามยามดีเมื่อวานนี้

นำสิ่งของมาแก้บนหลวงพ่อสมหวังเพราะสมหวังนะครับ
หลายคนไปขอสมหวังค่ะโดยเฉพาะท่านนี้เลยนะคะ ครับ
บัณฑิตอุดมกิจภัยบูลค่ะ
นำหัวหมูต้มสุกร้อยหัว
ไข่ไก่ต้มสี่ร้อยกับเก้าฟองมาแก้บน

ไปขอบอกว่าขอให้ขายที่ดินที่จังหวัดราชบุรีได้

ถามว่าจบหรือยังยังไม่จบยังไม่หมด
อีกหนึ่งคนแก้บนสำเร็จเหมือนกันสมหวังเหมือนกันนะคะ
ชื่อว่านางสาวนันทวัฒน์ทูบศรี

ไปขอขอหลวงพ่อสมหวัง
บอกว่าธุรกิจส่งออกผลไม้ตอนนี้มีปัญหา

กลับมาค้าขายได้ดีกว่าเดิมดีกว่าเก่า

เขาก็เลยนำส้มเขียวหวานหนึ่งร้อยรัง
เท่าไหร่คะ สามตันเท่ากับสามพันกิโลกรัม
โอ้โหมาถวาย มาถวายมาแก้บนแบบนี้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมส่งมาบอกส้มน่าทานมากเลย
ไปค่ะสำนักงานประกันสังคมจังหวัดภูเก็ตเกิดเหตุกิ่งต้นเลียบนะคะเป็นต้นไม้ตระกูลต้นโพต้นไทรนี่แหละ
กิ่งต้นเลียบต้นนี้นะมันอายุร้อยปีแล้วค่ะ มันตกใส่รถยนต์ที่มาจอดในสำนักงาน ก็เลยมีรถยนต์เสียหายแล้วก็นี่ค่ะมีผู้บาดเจ็บด้วยสองคน
กู้ภัยก็มาเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ ต้นเลียบต้นนี้มีอยู่ก่อนสร้างสำนักงานประกันสังคมแล้ว เป็นที่เคารพของข้าราชการมาก มีการนำผ้าแพรเอ่ยมาชุดไทยเอ่ยมาถวายแก้บนกันตลอด
เขาบอกว่าเคยมีหญิงสาวค่ะ ไปเข้าฝันเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเจ้าที่ที่ต้นเลียบ ห้ามทำสกปรกเลยค่ะนะ เคยมีครั้งหนึ่งพ่อค้ารถเข็นมาจอดขายใต้ต้นเลียบ แล้วก็เทน้ำสกปรกอะค่ะครับ
อุ้ยครั้งนั้นน่ะกิ่งต้นเลียบตกใส่รถเสียหายไปห้าคันมาครั้งนี้หลายคนก็ตั้งสมมติฐานจับกลุ่มคุยกันแล้ว เอ๊ะผู้บาดเจ็บไปทำอะไรไว้หรือเปล่า ถึงได้มีการไม่พอใจเกิดขึ้นกิ่งต้นเลียบมันก็เลยหล่นลงมาใส่แบบนี้หรือเปล่า ครับ อะฮะ ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ต้นไม้ใหญ่มากนะก็ต้องดูแลด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆนอกจากดูแลแล้วดูเลขด้วยค่ะ เพราะว่าทะเบียนรถที่ถูกตกใส่นั้นคือทะเบียนกไก่สฤษีสี่ สี่สองหนึ่งสี่ สี่สองสี่หนึ่งเอาใหม่คุณผู้ชม ครับ ครับ นี่คัน
สีขาวเนี่ยนะฮะ เออนะเห็นไหมเห็นไหมสี่สองสี่หนึ่งดิฉันก็กลับให้เขาซะเสร็จสับเลยดูสิ อะ เลขที่สำนักงาน สิบห้าทับสี่ นะคะก็หลายคนเอาเลขเนี้ยไปเสี่ยงโชคกันเรียบร้อยแล้ว ครับ เออบอก โต๊ดด้วย ครับ
รัฐมนตรีนะครับก็เป็นรถตู้สีดำคันนี้
หมายเลขทะเบียนคันแรกนะกไก่นหนูหนึ่งหนึ่งสองสองราชบุรี
ส่วนอีกคันเป็นรถตู้ยี่ห้อและก็สีเดียวกันนะครับ
หมายเลขทะเบียน หกกไก่ยยักษ์สองแปดสองห้า กรุงเทพมหานครนะครับ
โอ้โหหลายข่าวจริงเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ผมคงไม่ต้องจดให้คุณผู้ชมแล้วล่ะ
ดีมากเลยค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ